เราพักความเครียดกันสักครู่หนึ่ง

ดิฉันไม่แน่ใจว่าจะเครียดยิ่งกว่าเดิมหรือเปล่า

ถึงเรื่องของความเหมาะสมว่ามันปลอดภัยหรือเปล่า

จนวันนี้เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบหน่อยนะคะ
สำหรับกรณีทัวร์ให้อาหารจราเข้ในบ่อ
ภาพมีการนำไปโพสต์ในโลกโซเทียล

ว่ามันปลอดภัยจริงหรือเปล่า
จนเจ้าหน้าที่ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
แต่เจ้าของกิจการบอกว่ายังไงรู้ไหมคะ
ยืนยันค่ะว่าปลอดภัย
นี่เป็นภาพจราเข้รายล้อมนักท่องเที่ยวค่ะ
แล้วก็ถูกแชร์ส่งต่อกันในโลกออนไลน์

หยุดยาวขอเชิญเที่ยวล่องแพร่ตกปลา

ตอนแรกเนี่ยคนสงสัยนะว่าเอ๊ะเมืองไทยหรือเปล่า

ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไปตรวจสอบค่ะ

ก็คือที่พัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี

เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม
ในกรุ๊ปทัวร์จีนมานานกว่าสิบปีแล้ว

คนก็เลยวิจารณ์ไงว่ามันปลอดภัยหรือเปล่า
เพราะมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะ
เพราะว่าคนไปอยู่กลางบ่อจราเข้เป็นแพร่ซึ่งแพร่ก็ไม่ใหญ่มาก

จราเข้กระโดดขึ้นจากน้ำได้สูงหลายฟุตนะ
ครับ เขากระโดดขึ้นได้นะจ๊ะ
หลายคนก็เลยมองว่าเอ๊ะจริงแล้วเจ้าของกิจการ
เขามีมาตรการดูแลความปลอดภัยที่รัฐกลุ่มเพียงพอหรือเปล่า

วันนี้ก็มีหน่วยงานทั้งตำรวจฝ่ายปกครอง
เข้าไปตรวจสอบที่อาณาจักรช้างพัทยานะคะ
นายอุเทนยังประพากรเจ้าของสถานที่

ว่าบ่อจราเข้มีความปลอดภัย ร้อยเปอร์
เพราะใช้เรือมาตรฐานที่พัฒนาขึ้นมาเอง
มีความยาวหกเมตรกว้าง สองจุดห้า เมตร

แต่จำกัดให้นักท่องเที่ยวลงได้คราวละสิบห้าคน
มีคนดูแลสองคนมีแผนสำรอง
ถ้าแพร่เสียเรือเสียก็จะมีเรืออีกลำมาถ่ายนักท่องเที่ยว

เจ้าหน้าที่ได้ให้คำแนะนำว่าควรทำแผนเผชิญเหตุ

เพราะค่อนข้างเสี่ยงไม่อยากจะให้เกิดเหตุร้ายขึ้นนะคะ

ในรายการ รถปลดทุกข์เนี่ยได้มีการสัมภาษณ์เรื่องนี้นะครับ

ดงจราเข้ใน มีสองบ่อ
ใช่ บ่อละเป็นร้อยตัว
เผื่อทั้งสองท่านอยากจะเป็นตะเภาแก้วตะเภาทองไงครับ

ผมจะเป็นไกรทองให้แล้วไปอยู่ในดงของชาลวันดีไหมครับ

เดี๋ยวต้องตรวจสอบด้วยนะคะว่ามีใบอนุญาตสถานประกอบการแบบนี้หรือเปล่านะคะ